ใช่ไหมดูข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคะ
แฉเพชรพันปีขายของไม่ตรงปก

มันต่อเนื่องจากเรื่องของหวยทิพย์มาเนอะ

ทั้งสาวไปเรื่องนู้นไปเรื่องดาราเรื่องหนึ่ง

วงการบันเทิงมันเข้าวงการลอตเตอรี่ออนไลน์

มันไม่จบนะคุณผู้ชมแล้วเรื่องนี้เอาอย่างนี้

นักแสดงหนุ่มคนนี้ก่อนเชื่อว่าจริงๆ
คุณผู้ชมน่าจะได้ดูข่าวได้เห็นข่าวกันมาแล้วนะคะ

ที่เขาพูดว่าออกมาเหมือนพูดเรื่องการถูกหวย

หรือยังไงเหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบ

ล่าสุดต้นสังกัดเนี่ยแถลงฉีกสัญญา

แล้วแน่นอนว่าคนที่ออกมา

อยากคือเหมือนจะออกมาแล้วเห็นใจบิ๊กเอ็ม

เพชรพันปีลองไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ
มโดนปลดจากช่องเจ็ด หวังผู้ใหญ่ ของช่องอะ ให้โอกาส
น้องด้วยทำไมคะน้องไม่ได้ผิดเลยอะ
น้องไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

น้องไม่ได้ทำอะไรพี่
เนี่ยคุณผู้ชมร้องห่มร้องไห้ชุดใหญ่เลย
เพราะว่าอย่างที่หลายคนทราบกันตอนแรกมันมีข่าวมาว่า
ดาราพระเอกหนังถูกลอตเตอรี่ยี่สิบสี่ล้านบาท
พอผ่านไปปุ๊บอ้าวยี่สิบสี่ล้านไม่ใช่หกล้านต่างหาก

นั่งไลฟ์กันไปบอกว่าเขาได้รับเงินจริงเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นในการจัดงานคอนเสิร์ตเป็นค่าส่วน
เป็นค่าส่วนแบ่งเป็นค่าสนับสนุนคอนเสิร์ต
สรุปก็คือลอตเตอรี่ที่บอกมานั้นเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แล้วคุณเพชรพันปีทีแรกที่บอกว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แบ่งให้กับคุณบิ๊กเอ็มเนี่ย
ก็คือกลายเป็นว่าคุณบิ๊กเอ็มไม่ได้ถูกไม่ได้รับจริง
แล้วเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าบิ๊กเอ็มก็เลยโดนผลพวงไปด้วยว่า
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการอะไรหรือเปล่า
ต้นสังกัดก็เลยฉีกสัญญาเลย

คุณเพชรพันปีเขาก็เลยออกมาร้องไห้บอกว่าความผิดนี้
มันผิดที่เขาไม่ได้ผิดที่คุณบิ๊กเอ็ม
นี่แหละค่ะโอ้โหกลายเป็นว่าเนี่ยคุณเพชรพันปีนะคะ
เป็นเศรษฐินีเจ้าของร้านเพชรดังหลายคนก็รู้จัก
มันมาข่าวตั้งแต่เริ่มต้นของลอตเตอรี่แหละ
ที่เชอรี่บอกนะคะแล้วมันไปกันใหญ่เลยนะคะ
ไปหลายวงการเลยทีเดียวอะแล้วก็มีการเนี่ย
พอไลฟ์เสร็จก็ยังมีข้อความระบุแบบนี้ด้วยนะคะว่า
กราบขอร้องผู้ใหญ่ทางช่องอ่า ของน้องบิ๊กเอ็ม
บอกเลยว่าน้องเป็นเด็กดีไม่ได้ทำอะไรผิด
ชั่วหนูเลวเองวอนให้โอกาสน้องได้ไหมคะ
ได้โปรดค่ะนี่ก็คือโอ้
นี่ก็เป็นประกาศของช่องเจ็ดนะที่เขาออกมา

ส่วนทางบิ๊กเอ็มเองก็มีการโพสต์ในอินสตราแกรมนะคะ
บอกว่าเก้าปีตลอดเก้าปีที่อยู่ช่องเจ็ดมาเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่เขาได้รับโอกาสดีมาโดยตลอด

บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีส่วนร่วมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง
ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่กระทำไป
คือถ้าเกิดย้อนกลับไปนะวันนั้นมันก็มีการถ่ายภาพ
เอาเงินมากองมาถ่ายภาพกันว่าถูกยี่สิบสี่ล้าน

ก็เลยกลายเป็นขุดคุยว่ามันมีคนถูกจริงหรือเปล่า

ใช่ค่ะแล้วมันก็ยาวต่อเนื่องมาถึงอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
จากลอตเตอรี่มาต่อกันที่ร้านเพชรกัน
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เห็นภาพคุณเพชรพันปีร้องห่มร้องไห้ไปแล้ว
อยากจะให้คุณเพชรพันปีออกมาเคลียร์เรื่องนี้ดีกว่า
น่าจะร้อนกว่าเรื่องของบิ๊กเอ็มด้วยซ้ำ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะมีคนกล่าวอ้างเขาเป็นหมอดูชื่อดังนะคะ
เขาบอกว่ามาพร้อมผู้เสียหายจำนวนมากเลย
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพาดพิงกล่าวไปถึงคุณเพชรพันปี
บอกว่าทางร้านของคุณเพชรพันปีขายเพชรไม่ตรงปกอะ
ไม่ตรงตามสเปคที่เคยโฆษณาไว้เนี่ย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือเครื่องเพชรพลอยทัพทิม
เครื่องรางฝังเพชรก็มีมีทองด้วยมีนาฬิการูสร้อยคอต่างหูกำไรทุกอย่าง
อันนี้คือสิ่งที่ผู้เสียหายเนี่ยซื้อไปแล้วเอามาให้ผู้สื่อข่าวเราดู
บอกว่ามันเป็นของที่ไม่ได้มาตรฐานคุณภาพต่ำกว่าที่โฆษณาไว้
อันนี้ตามที่ผู้เสียหายเขากล่าวอ้างนะคะ
นางสาวรินลดาชัยหมื่นหมอดูชื่อดังบอกว่าตอนนี้
ผู้เสียหายจากกรณีนี้ประมาณแปดร้อยคนแล้วค่ะ
มีการซื้อเครื่องประดับเครื่องรางรวมไปถึงกล่องสุ่ม
กิจกรรมอื่นรวมมูลค่าหลายสิบล้านบาท
กล่องสุ่มก่อนหน้านี้เขาเริ่มทำประมาณห้าสิบกล่อง

สุ่มเครื่องเพชรสามหมื่นกว่าบาทคนก็อยากได้สิ

เขาบอกว่าสุ่มแล้วแลกกับที่ดินเป็นแปลงเลยก็มี

ประชาชนก็เลยอยากได้ราคาหลักหมื่นแลกกับที่ดินก็อยากจะได้นะ
แต่พอเอาเครื่องประดับไปตรวจสอบกับสถาบันตรวจเพชรพลอย
พบว่าเพชรพลอยหรือว่าทัพทิมที่ซื้อมาเนี่ย
บางส่วนนะคุณผู้ชมย้ำว่าบางส่วนเป็นของปลอม
และบางส่วนต่ำกว่ามาตรฐานคือเป็นเพชรแหละ
แต่เป็นเพชรที่คุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานที่โฆษณาไว้
ส่วนทองที่ประกอบตัวเรือนน้ำหนักก็ไม่ตรงคุณภาพ
คือทุกอย่างมันไม่ตรงตามมาตรฐานที่ขายกับลูกค้าเลย
ทีนี้ลูกค้าทำยังไงพอเจอแบบนี้ติดต่อขอคืนสินค้าดีกว่า
แล้วเขาก็บอกว่าติดต่อไปแล้วทางเจ้าของร้านเองเนี่ยไม่รับผิดชอบ
แล้วก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับคนที่ออกมาเปิดหน้า
ทำให้ร้านเพชรเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ
ซึ่งในการแถลงข่าวค่ะก็มีการต่อโทรศัพท์ไปหาอดีตพนักงานร้านเพชรดังกล่าวนะ
คุณรู้ไหมเขาไปหาซื้อมาจากที่ไหน อัน นี้พนักงานบอกนะ จากไหน คะ
ซื้อจากวัดแขกก็มีซื้อจากวัดเกาะก็มี
รวมไปถึงแอปพลิเคชันที่หลายคนคุ้นหูคุ้นตา
แล้วถ้าเกิดซื้อจากวัดหรือว่าจากแอปมาแล้วมันของจริงหรือเปล่า
เราก็ถามแบบนี้มันต้นทุนเท่าไหร่มันมีเหรอแบบนี้

เขาบอกว่าทำไมจะไม่มีล่ะเขาเป็นคนสั่งเอง

มาในราคาเม็ดละสามบาท

เพราะว่าพนักงานเขาบอกเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเขาด้วยคุณผู้ชม
รวมไปถึงของขลังร้านนี้เขามีของขลังด้วยถูกไหม
ช่วงแรกปลุกเสกจริงค่ะพี่
แต่ช่วงหลังเนี่ยทำเพิ่มมาเยอะขายดีไง

อันนี้น้องพนักงานเขาบอกแบบนี้นะ

เธอทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

ตอนแรกเธอยืนยันว่าร้านเพชรร้านนี้
ขายของแท้ขายของคุณภาพ
แต่หลังจากเปิดร้านประมาณปีกว่า
ขายดีทางร้านก็เลยลดสเปคสินค้าลงนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังเธอเล่าดีกว่าค่ะ
จากวัดเกาะค่ะ วัดเกาะ วัดแขก แล้วก็ลาซาด้า ได้ผ่านการทำพิธีปลุกเสกจริงไหมคะ ผ่านการทำพิธีมาแล้วรอบเดียวค่ะ
ที่วัดดังย่านนครปฐม ซึ่งมันนานมาก
แล้ว และพลอยล็อตนั้นได้หมดไปนานแล
แล้วค่ะ แต่เขายังมีโฆษณาว่าพลอยยังปลุกเสกทุกรอบนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ ไปปลุกเสกที่ไหนคะ

เดี๋ยวเสียงกล่าวอ้างของอดีตพนักงานนะ
อันนี้คือผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่พูดผ่านมาทางมือถือเนี่ย
โทรศัพท์เนี่ยคือเป็นอดีตพนักงานของร้านคุณเพชรพันปี
ใช่เขาเพิ่งลาออกไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม

จากตรงนั้นตรงนี้จริงหรือเปล่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมเพื่อความเป็นธรรมฝั่งทางคุณเพชรพันปี
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปหาคุณเพชรพันปีทันทีค่ะ
ให้เจ้าตัวได้มีโอกาสชี้แจง
คุณเพชรพันปีชี้แจงกับทีมข่าวนะครับ
ยินดีซื้อคืนเครื่องเพชรแล้วก็เครื่องรางสายมูนะ
ตามที่แบบว่าผู้เสียหายมาร้องเรียนแบบนี้
แต่ขอให้ยึดหลักตามความเป็นจริงหน่อย
เพราะบางทีเพชรหรือว่าทองไปสวมใส่มาแล้วเป็นสองปี
จะมาขายคืนคุณจะเอาราคาตอนซื้อมันเป็นไปไม่ได้
ซึ่งปกติทองจากทางร้านเนี่ยคุณเพชรพันปีบอกว่า
ซื้อออกไปเนี่ยน้ำหนักมันลดลงอยู่แล้ว

ส่วนเรื่องน้ำหนักที่ไม่ได้มาตรฐาน

และอีกประเด็นนึงที่บอกว่าอดีตพนักงาน

ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นพิเศษค่ะ
ไม่ได้ซื้อจากแอปพลิเคชันออนไลน์ใดทั้งสิ้น

ก็ที่บอกว่าไม่ได้ผ่านการปลูกเสก

ตอนปลุกเสกเนี่ยพนักงานคนนี้

ยอมรับเลยนะคะว่าพนักงานคนที่เพิ่งออกไปเนี่ย

รักเหมือนลูกเลยไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้
เพราะว่าเป็นพนักงานคนที่เธอรักมาก
ได้เงินเดือนสูงที่สุดด้วย

ฟังแล้วก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายด้วย

ให้ความเป็นธรรมทั้งฝั่งของคุณเพชรพันปีด้วย